ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราธานีนะฮะที่ร้านกาแฟแถวสี่แยกชายา
คือผมเห็นเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสงสารฝ่ายของผู้หญิงที่เสียชีวิตเหลือเกิน

เนื่องจากความหึงหวงตามง้อกันนะฮะ

แต่งกายครึ่งท่อนมาแล้วก็เหมือนกับมาล็อกคอเขาแล้วก็ยิงนะฮะ ค่ะ

ก็พยายามยิงตัวเองด้วยเข้าที่ใบหน้าฮะ

เป็นร้านกาแฟในพื้นที่แถวแถวสี่แยกชายาอยู่ในปั๊มน้ำมันนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับกล้องวงจรปิดในร้านกาแฟบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับที่เป็นตำรวจนะฮะแต่งกายในชุดครึ่งท่อน
นะครับพยายามมาตามแฟนสาวนะครับ แล้วก็ยิงใส่เขาสองนัด
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงใส่ที่ใบหน้าตัวเองเข้าใต้คางนะฮะ
หวังจะฆ่าตัวตายตามนะครับ แต่ว่าบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
คือมันมีภาพเหตุการณ์ในช่วงเกิดเหตุที่กู้ภัยเขามาถึงเนี่ย
มันจะเห็นเหตุการณ์อีก หลายช่วงหลายตอน
ความยาวทั้งหมดเนี่ยนอกจากกล้องวงจรปิดกล้องนี้เนี่ย
มีคลิปของเจ้าหน้าที่กู้ภัยยาวห้านาทีกว่าได้
ตรงเนี้ยฮะ คือพอมีการยิงกันไปแล้วเนี่ย
ฝ่ายชายเนี่ยก็ล้มลงไปแล้วก็ไปกอดแฟนสาวเอาไว้
ใช่ค่ะตอนนั้นแฟนสาวยังไม่เสียชีวิตนะคะ
แต่เธอร้องด้วยความเจ็บปวดเธอบอกเลยว่าเธอเจ็บแผลเจ็บแผล
ช่วงที่ฝ่ายชายนอนแล้วมากอดแล้วเอามือมาพาดไว้เนี่ย
ยังมีเสียงออกมาบอกว่าอย่ามากอดเพราะว่าเจ็บแผล
จังหวะนี้คือกู้ภัยมาถึงแล้วนะฮะ แล้วก็รอชุดช่วยเหลือต่อมา ใช่
แล้วก็เนี่ยฮะ คนก่อเหตุเนี่ยลุกขึ้นนะครับ
ตรงนี้ คือเขาบอกว่าเขา เขาลุกขึ้นยืนเขาจะไปปัสสาวะ
เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นว่าจะไปปัสสาวะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกให้อยู่นิ่งแล้วนอนลงแล้วก็พยายามสั่ง

คือผมไม่แน่ใจว่าช่วงเวลานั้นเนี่ย

เดี๋ยวเราไปถามผู้เชี่ยวชาญให้ด้วยนะคะ
ว่าทำไมยิงใต้คางตัวเอง
แล้วคล้ายกับว่าทะลุใต้ตาขวานะ
แล้วทำไมถึงลุกขึ้นมายืนแบบเมื่อสักครู่นี้ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอสักครู่เดี๋ยวมีผู้เชี่ยวชาญจะมาเล่าให้ฟัง

เหมือนกับเลือดมันค้างเขาก็ไม่รู้ว่าเขารู้ว่าตัวเป็นเลือด
ว่าเป็นอะไรยังไงแต่ตอนที่เขาก่อเหตุ
เขาคงรู้ว่าเขาทำอะไรอะเพียงแต่ว่าพอยิงไปแล้วเนี่ยใช่ไหม

ปืนเนี่ยตกอยู่ไกลมาจากปลายเท้ามาเยอะนะฮะ

ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ระหว่างที่รอกู้ชีพมาช่วยเนี่ย
จากผู้ชายคนนี้ลุกขึ้นยืนขอไปปัสสาวะ

แต่ฝ่ายผู้ชายก็ร้องไห้นะฮะหรือก็จะรู้แหละว่าตัวเองก่อเหตุอะไรลงไปนะครับ
น่าสงสารฝ่ายผู้หญิงมากนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นช่วงที่ตำรวจกับกู้ภัยที่มาถึงจุดเกิดเหตุ
กำลังรอรถกู้ชีพเดินทางมาถึงนะฮะเพื่อจะช่วยเหลือคนเจ็บ
นำตัวส่งโรงพยาบาลชายานะครับคือสุดท้ายฝ่ายหญิงนี่เสียชีวิตนะครับ
ส่วนตัวผู้ชายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพชายา หลังจากที่พาทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลเนี่ย
เข้ามาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับนี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึง
เนี่ย เพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะนะ
เป็นร้านกาแฟชื่อร้านกาแฟพันธ์ไทยนะครับในปั๊มน้ำมันที่สี่แยกชายาตำบล
ละเม็ดอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานีนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงนะครับแล้วก็เสียชีวิต คือนางสาวสุมิตาชัยบุญเมือง
ชื่อเล่นชื่อโอนะฮะอายุสามสิบสี่ปีนะครับเธอมีอาชีพเป็นเซลล์ขายยานะฮะ
กระสุนที่ยิงเข้าไปเนี่ยเข้าใต้ราวนมขวาหนึ่งนัดหน้าท้องขวาอีกหนึ่งนัด
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับค่ะในร้านตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยยัง
ยังมีอาการลักษณะการบอกว่าหายใจไม่ออกอยู่
ยังมียกมือบ้างเป็นบางครั้งนะครับ
คนที่ก่อเหตุยิงเขาจนเสียชีวิตแล้วก็พยายามจะฆ่าตัวตาย
การใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงใส่แถวใบหน้าตัวเองเนี่ย

ชื่อสิบตำรวจเอกอภิชาติทองไซ ชื่อเล่นชื่อนิวอายุสามสิบสองปีนะครับ
มีตำแหน่งเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.สิเกาจังหวัดตรังนะครับ
เป็นแฟนของนางสาวสุมิตาที่เสียชีวิตนั่นแหละ

ใช้ปืนเก้ามมจ่อยิงนางสาวสุมิตา แล้วก็ยิงใต้คางตัวเองหวังฆ่าตัวตาย
แต่ว่าบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับในขณะนี้นะครับ
ในที่เกิดเหตุมีปืนขนาดเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
ของสิบตำรวจเอกอภิชาติเนี่ยตกอยู่หนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนสามปลอกมีกระสุนปืนอีกหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็มีหลักฐานต่างแบบนี้นะฮะในที่เกิดเหตุนะครับ
มีบุหรี่มีเบียร์มีโทรศัพท์มือถือนะครับ
ฝ้าเพดานของร้านมีรอยกระสุนอยู่นัดหนึ่งนะครับ
คาดว่านี่จะเป็นรอยที่มาจากจังหวะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ใช้ปืนจ่อยิงใต้คางตัวเอง
ใช่ค่ะยิงใต้คางทะลุใต้ตาขวา
แล้วขึ้นไปบนเพดานแบบนี้นะคะกระสุนนี่ฮะ ขึ้นไปถึงฝ้าเพดาน ใช่ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ที่ข้างหน้าร้านเนี่ยนะฮะ
จะมีรถจอดอยู่นะครับมีรถกระบะฟอร์ดสีขาวนะครับ
คันนี้เป็นของสิบตำรวจเอกอภิชาติคนก่อเหตุนี่นะฮะ
จะมีพวกโทรศัพท์มือถืออยู่หนึ่งเครื่องมีซองบุหรี่
หนึ่งซองขวดเบียร์กระป๋องเบียร์ที่ถูกดื่มไปแล้วเนี่ยตกอยู่ในรถด้วย
นี่เป็นหลักฐานที่จะต้องเป็นเรื่องของมูลเหตุในการก่อเหตุนะฮะ
นั่นแสดงว่าไปดื่มเบียมาแล้วใช่ไหมฮะ
มีกระป๋องเบียร์ถูกดื่มไปแล้วตกอยู่ด้วยนะฮะมีขวดเบียร์ด้วยนะครับ
ข้างข้างกับกระบะฟอร์ดสีขาวของสิบตำรวจเอกอภิชาติเนี่ยมีรถยนต์ฮอนด้า
เซียวีป้ายแดงคันนี้จอดอยู่หนึ่งคันนี่คือรถของนางสาวสุมิตา
ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ เธอมาที่ร้านกาแฟก่อนนะครับมาจอด
อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเข้าไปในร้านนะครับก่อนที่สิบตำรวจเอกอภิชาติเนี่ย
จะขับรถตามมา จากการสอบสวนเนี่ย เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
ผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะนาง
กาแฟซึ่งอยู่ในปั๊มน้ำมันร้านกาแฟพันธ์ไทยนะครับอยู่ใน
น้ำมันแถวสี่แยกชายาที่สุราชธานีนะครับ แล้วเข้าไปนั่งทำ
งานในร้านนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่มาประจำอยู่แล้วนะฮะ ระหว่าง
มานั่งทำงานคุยกับลูกค้าอยู่เนี่ยนะครับสิบตำรวจเอกอภิชาติ
ผู้ก่อเหตุขับรถกระบะตามมา มาจอดรถที่หน้าร้านแล้วเดิน
เข้าไปในร้าน เข้าไปเนี่ยลักษณะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
ปัญหาหัวใจ เรื่องความรักของทั้งคู่นะครับ แล้วมีปาก ค่ะ
เสียงกันอย่างรุนแรงนะฮะ ตัวของนางสาวสุมิตาเนี่ย วิ่ง
ออกจากร้านนะครับคือทีแรกเนี่ยนั่งอยู่ในร้านชัยยาคอฟฟี่ช็อปนะฮะเป็นร้านอีกร้านหนึ่งนะครับ แต่พอมีปัญหากันเนี่ยนะฮะ
เธอวิ่งออกไปนะครับวิ่งไปในร้านกาแฟที่อยู่ติดกันชื่อร้านกาแฟพันธ์ไทยนะครับ
หวังจะไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานของร้านที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ร้านกาแฟ
แล้วก็จะเห็นตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะมีพนักงานอยู่คนหนึ่งนะครับ
คือตอนที่สิบตำรวจเอกอภิชาติวิ่งตามมาแล้วมาถึงเคาน์เตอร์เนี่ย
พยายามจะมาล็อกตัวใช่ไหมอ่าแล้วมือเขาเหมือนกับจะพยายามบังไว้อะมี
ไม่ให้เห็นว่าถือปืนอะไรพวกนี้นะครับ
พนักงานในร้านเนี่ยก็ตะโกนบอกไปว่ามีกล้องวงจรปิดนะ
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ แต่สิบตำรวจเอกอภิชาติเนี่ย อืม
ก็ตะโกนกลับมาว่าก็นี่แหละตำรวจ นี่ฮะ ค่ะ
เห็นว่าถืออะไรมาเต็มเลยเต็มมือเลยเนี่ยแต่ซ่อนปืนเอาไว้เห็นไหมฮะ
บอกว่านี่แหละตำรวจแล้วพยายามไปล็อกคอแฟนสาว
แล้วชักปืนมายิงใส่เขาสองนัดนางสาวสุมิตาก็ล้มลงกับพื้นนะฮะ
แล้วสิบหน่วยอภิชาติเนี่ยก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนะครับ
จ่อใต้คางตัวเองยิงใส่ใต้คางตัวเองหนึ่งนัด
แล้วก็ล้มลงไปก็ไปกอดทับร่างแฟนสาวไว้
พนักงานเขาก็วิ่งออกไปข้างนอกก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่กัน
เจ้าหน้าที่ก็มาถึงแล้วก็เป็นไปตามคลิปที่ท่านได้ดูเมื่อสักครู่นี้
นะฮะ โอ้โห นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดดูเวลาที่เกิดเหตุ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชม
นางสาวสุมิตาผู้ตายเนี่ย
โดนยิงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที
รอคอยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เกือบเกือบสิบนาทีค่ะในช่วงที่รอความช่วยเหลือนะคะ
ตอนนั้นนางสาวสุมิตายังพอขยับได้ยังร้องว่าเธอเจ็บแผล
ตำรวจกู้ภัยที่อยู่ใกล้ก็คอยประสานเอาไว้นะคะ
นำตัวของนางสาวสุมิตาส่งโรงพยาบาลเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเธอเอาไว้ได้ คือเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทีนี้ค่ะประเด็นของผู้ก่อเหตุสิบตำรวจเอกอภิชาติเนี่ยค่ะ
ที่ใช้ปืนจ่อยิงใต้คางของตัวเองหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าตามภาพในกล้องวงจรปิดที่เราให้ดูไปเมื่อสักครู่
คนสงสัยเยอะจริงค่ะว่าทำไมยิงจ่อใต้คางตัวเอง
ยังลุกขึ้นมายืนได้ยังพูดได้ยังเหมือนสั่งน้ำมูกได้
ยังบอกว่าอยากจะไปเข้าห้องน้ำได้ นั่นน่ะสิ
คือกระสุนเนี่ยนะคะมันโดนเข้าใต้คางด้านซ้าย ทะลุใต้ตาด้านขวา ครับ
แล้วกระสุนขึ้นไปโน่นเลยบนเพดาน คาดว่ากระสุนไม่โดนจุดสำคัญค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้สิบตำรวจเอกอภิชาติผู้ก่อเหตุ
ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสุราธานี
คาดว่าวิถีกระสุนเป็นแบบนี้ค่ะ

คางด้านซ้ายทะลุใต้ตาด้านขวา
แล้วขึ้นไปบนฝ้าเพดาน
รองศาสตราจารย์พันธุ์ตำรวจโทกฤษณพงศ์
ภูตระกูลผู้ช่วยอธิการบดี
และประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยา

ก็เลยพอยิงเข้าใต้คางตัวเองแล้ว

โอกาสที่กระสุนเนี่ยจะเบี่ยง ไปในทิศทางอีกทางเนี่ย
เป็นไปได้ กับในทางกลับกัน
จากกรณีคนที่ต้องการฆ่าตัวตาย
โดยข้อมูลส่วนใหญ่ที่ผ่านมากรณีใช้อาวุธปืนนะครับ
พบว่าใช้ปืนเนี่ยจ่อที่ขมับ

จึงไม่ได้ใช้ปืนเนี่ยอาวุธปืนนะครับจ่อขมับและเพื่อจะปลิดชีพตัวเองครับ นี่นะคะคือตาม
หลักอาชญาวิทยานะคะแล้วก็ตามหลักทางนิติวิทยาศาสตร์
ลักษณะของการยิงตัวเองเพื่อที่จะให้

เห็นตามที่อาจารย์บอกก็คือยิงเข้าขมับแต่เหตุการณ์นี้ยิงเข้าใต้คาง
ลักษณะของทิศทางกระสุนมันก็อาจจะเปลี่ยนวิถีได้
ทำให้ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะแต่ก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็เจ็บหนักอยู่นะคะครับทีนี้ค่ะปมในเรื่องของการก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็อย่างที่เล่าไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะตอนนี้ตำรวจยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องนี้
ก็คือเรื่องของความหึงหวงอะนะคะฝ่ายชายพยายามจะมาง้อขอคืนดีกับฝ่ายหญิง
แต่ง้อไม่สำเร็จก็เลยลงมือก่อเหตุค่ะ โอ้โห
เราคุยกันมาหลายครั้งหลายหนนะฮะ คือจะรักกันเลิกกันอะไรยังไงเนี่ย ค่ะ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพิพากษาชีวิตเขาแบบนี้ใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปที่ร้านจุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะตรงร้านนี้เลยนะครับ
ร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันที่สี่แยกชายาที่สุราธานี

ตำรวจก็มาตรวจพิสูจน์หลักฐานต่างเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
มาตรวจสอบร้านที่เกิดเหตุร้านกาแฟพันธ์ไทย
ส่วนพนักงานก็ให้หยุดกันก่อนให้หายตกอกตกใจก่อน
ต้องทำความสะอาดร้านด้วยนะครับ

โซนแรกเป็นจุดที่เป็นห้องที่
นางสาวสุมิตาที่เสียชีวิตนั่งทำงานอยู่นะครับ
ก่อนที่สิบตำรวจเอกอภิชาติเนี่ยจะขับรถมาหา ค่ะ
ลักษณะเหมือนกับมีการนั่งคุยอะไรกันสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
ไปอีกสิบเมตรเป็นจุดที่เป็นโซนร้านกาแฟจุดเกิดเหตุที่นางสาวสุมิตา รู้ว่า
ท่าทางจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วจะมีอันตรายอะไรถึงตัวหรือเปล่า
นะฮะก็เลยวิ่งมาตรงนี้ฮะเพื่อขอความช่วยเหลือจากพนักงานด้านหลังเคาน์เตอร์
ในภาพจากกล้องวงจรปิด ท่านผู้ชมจะเห็นผู้หญิงที่เป็นพนักงานที่อยู่ในคลิป

นางสาวจุธามาศอายุยี่สิบเอ็ดปี
นี่คือพนักงานของร้านกาแฟที่อยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะฮะ

ผู้เสียชีวิตเนี่ยไปหลบข้างหลังคุณลูกปัดเห็นไหมคะ

แล้วพอผู้ก่อเหตุมาก็หลบหลังอยู่นะ

แต่ผู้ก่อเหตุโอ้โหแบบพยายามไปประชิดตัวของผู้เสียชีวิตอะ
บอกว่าเธอก็ทำงานอยู่ตามปกตินี่แหละ
อยู่นางสาวสุมิตาก็วิ่งมาหาแล้วไปหลบอยู่ด้านหลัง

แล้วสิบตำรวจเอกอภิชาติคนก่อเหตุวิ่งตามมาติดติด

ว่าตอนที่วิ่งเข้ามาในมือเนี่ยถือปืนอยู่
ก็แต่งกายตามภาพเลยนะฮะเสื้อยืดสีดำ
แต่กางเกงเป็นสีกากีกางเกงเหมือนของตำรวจ
แล้วสังเกตดูท่าทางคือลักษณะเมามาแล้ว
ตัวน้องลูกปัดบอกว่าเธอก็กลัวเพราะเห็นถือปืนมาด้วย
ลักษณะแบบเมาด้วยกลัวจะโดนยิงนะ
ก็บอกไปว่าใจเย็นนะพี่ใจเย็นในร้านมีวงจรปิดนะ
แล้วก็บอกว่าผมตำรวจผมตำรวจ แล้วก็เห็นทั้งคู่มีการทะเลาะกัน
จับใจความได้ก็คือประมาณว่าเรื่องเหมือนกับเรื่องมีคนอื่น
เรื่องเงินเงินทองทองอะไรประมาณอย่างนี้
ก่อนที่คนก่อเหตุจะชักปืนขึ้นมายิงใส่ผู้ตาย
และก็คำสุดท้ายที่เขาพูดมาก็เรื่องชู้อะไรนี่นี่ที่เขามีคนอื่น
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของฝ่ายก่อเหตุนะฮะที่เขาพูดกับพนักงานของร้านนะครับ
เพราะเธอไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงตอบโต้อะไรแล้วนะครับเนื่อง
ถูกทำร้ายถูกยิงใส่จนเสียชีวิต
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งของคนก่อเหตุ
ที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่แต่ก็เป็นผู้ต้องหานั่นแหละนะครับ
นี่คือร่องรอยที่ร้านนะครับที่คุณนฤทธิไปตรวจสอบมานะครับ
มีพนักงานร้านกาแฟอีกคนนึงนะครับชื่อว่านายุทธพงศ์
บอกกับเราว่าปกติเขาก็ทำงานอยู่ที่ร้านนี่แหละ
แต่ช่วงก่อเหตุเนี่ยที่ที่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำพอดี
พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในร้านก็รีบวิ่งมาดูนะครับ
ก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยนอนอยู่กับพื้นจมกองเลือดไปแล้วนะครับ
โดยมีฝ่ายชายเนี่ยนอนกอดทับผู้หญิงอยู่นะครับ
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะใช้มือเนี่ยพยายามผลักออก
ลักษณะเหมือนกับหายใจไม่ออก
แล้วก็หายใจไม่ออกก็พยายามผลักมือออกเพราะว่าผู้ชายเขากอดพยายามกอดตลอดเวลาส่วนผู้ชายก็ ใช่ฮะผู้ชายเลือดเต็มหน้าแต่ผู้หญิงก็เต็มปากเต็มหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เขายิงผมอยู่ที่ห้องน้ำพอได้ยินเสียงปืนผมก็เดินมา คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณแม่คุณย่าและเพื่อนสนิทนะคะ
สำหรับร่างของผู้เสียชีวิตนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปแล้วก็ได้คุยกับคุณแม่
คุณแม่อำภาชัยบุญเมืองนะคะ
คุณแม่บอกเลยว่าไม่อยากจะเชื่อว่าลูกสาวแม่จะถูกแฟนหนุ่มยิงจนเสียชีวิต
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าลูกสาวแม่เนี่ยนะคะ ไม่กลัวแฟนหนุ่มคนนี้เลยนะ
ถึงแม้ว่าจะเคยโดนแฟนหนุ่มคนนี้ชักปืนจ่อหัว ทำร้ายร่างกาย
โดนตบหน้าจนแว่นหัก แม่เล่าให้ฟังนะคะว่าปีก่อนนะคะ
ลูกสาวแม่เนี่ยก็คบหากับผู้ก่อเหตุ บ้านของฝ่ายชายที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เขาก็มีงานบวชลูกสาวแม่ไปช่วยงานทุกอย่าง

พ่อแม่ของฝ่ายชายบอกให้ทำอะไรทำหมดช่วยหมดนะคะ
บอกให้ไปซื้อของลูกสาวแม่ก็ไป
บอกให้ทำอะไรช่วยทำทุกอย่าง
ไม่ได้นั่งคุยกันกับแฟนเลยอะเพราะว่ามัวแต่ช่วยงาน
พอกลับมาจากซื้อของกลายเป็นว่าแฟนนุ่มตบหน้าเธอ
ตบหน้าเธอจนเธอแว่นหักอะค่ะ แม่บอกว่าตอนนั้นลูกสาวแม่ก็คิดเลยว่า
ไม่เอาแล้วไม่อยู่ด้วยแล้วดีกว่าจะหนีออกจากบ้านของฝ่ายชายนะคะ
แต่ก็เกรงใจพ่อแม่ของฝ่ายชายเธอทำยังไงรู้ไหมคะเธอรอจนดึก
ให้ฝ่ายชายหลับคือฝ่ายชายเมาจนหลับอืมเธอขับรถมาเลย
ออกจากบ้านฝ่ายชายมาเลยจากจังหวัดตรังกลับบ้านที่สุราธานีมาคนเดียว

ต้องหนีออกมาอย่างนั้นเธอบอกเธอไม่ไหวแล้ว
แม่บอกพอแม่รู้เรื่องแม่โทรไปหาฝ่ายชายนะ

แม่ก็โทรไปต่อว่าเลยว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวแม่อีกแล้ว

แม่บอกว่าแล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลูกสาวแม่ก็ตัดสินใจบอกเลิกฝ่ายชายพอดี อืม
หลังจากนั้นวันสองวันฝ่ายชายไปร้องไห้กับแม่
แล้วก็บอกว่าอยากคืนดีกับลูกสาวแม่

ไปหาคนอื่นมึงเสียเวลาเปล่า ยังไงยังไงกูก็ไม่เอามันบอกระวังมึง
จะยิงมึงนะ เตือนลูกสาวมันบอกว่าไม่กล้าหรอกแม่ มันไม่กล้าหรอกน้องโอใจแข็งกว่า เตือนลูกสาว
ชีวิตค่ะคุณย่าธรรมนูลอายุแปดสิบสามแล้วนะคะคุณย่ายังทำ
ไม่ได้ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยคุณย่าบอกว่า
หลานสาวคนนี้เนี่ยนะดูแลคุณย่าตลอดรักย่ามากแล้วย่าเองก็รักหลานสาวคนนี้มาก
เพราะว่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิดอะค่ะ หลานสาวเคยบอกย่าว่าครับ
ถ้าผู้ชายที่คุยอยู่ไม่โอเคไปด้วยกันไม่รอด
หนูขอมาอยู่กับย่าได้ไหมอยู่กับครอบครัวดีกว่าไม่แต่งงานดีกว่า

คุณย่าบอกหลานสาวเคยพูดเอาไว้แบบนี้

เพราะว่าหลานสาวยังมีอนาคตค่ะ

เขาไม่ได้ ถ้าอยู่ด้วยกันก็เราต้องดูแลเขาหมาว่าเขาดูแลเรา คุณผู้ชมคะเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตค่ะ
ชื่อว่าตานนะคะเธอก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ยเพื่อนโทรศัพท์มาหาเธอนะ
เธอไปทำงานที่ร้านกาแฟด้วยกันนะครับแต่เธอไม่ว่างจริงก็เลยปฏิเสธค่ะ
คือปกติจะไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟด้วยกันเป็นประจำ
คุณตานบอกว่าเพื่อนของเธอเนี่ยเพิ่งออกรถใหม่ป้ายแดง
รถของผู้เสียชีวิตนะคะที่จอดอยู่หน้าร้านกาแฟนะ

ออกรถใหม่ป้ายแดงห้ามีนาคมเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะ คือรถใหม่คันนี้คือของขวัญให้กับตัวเธอและครอบครัวนะคะ
นี่ที่จอดอยู่หน้าร้านหน้าร้านกาแฟที่เป็นจุดเกิดเหตุ

แล้วก็เธอบอกว่าอยากมีรถไปส่งย่า
อยากมีรถพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ซื้อรถแล้วเดี๋ยวจะซื้อบ้านหลังใหม่ให้ครอบครัวด้วย
ผู้เสียชีวิตเคยบอกเพื่อนไว้แบบนี้นะคะ
ผู้เสียชีวิตเคยบ่นกับเพื่อนคนนี้ว่า
ฝ่ายชายขอแต่งงาน แต่ไม่อยากแต่ง ครับ
เพราะว่าฝ่ายชายนิสัยเปลี่ยนไป
ว่าเออเดี๋ยวจะไปคุยแล้วนะมันนาน
ว่าเออเหมือนกับจะแต่งงานอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอายุก็เนาะเยอะแล้วเฮ้ยมึง กูไม่อยากแต่ง ไม่อยากแต่ง บอกว่าแล้วพี่แล้วแล้วพี่บอกว่าทำไมพี่ถามครั้งแรกพี่ทำไม แล้วมันบอกว่า คือไม่อยากอยู่ด้วย
ก็ไม่โอเคก็มันยังนิสัยแบบนี้ก็มันไปไม่ได้
ต้องให้ทำของให้เสร็จก่อน แล้วปกติอะ ถ้าพี่ไม่ไปกับเขาก็จะว่าพี่นะเขาเขาว่าจะเป็นคนปากเจ๊ดเจ๊ดเจ๊ดเจ๊ดเจ๊ดเป็นคนสดใสร่าเริงจะเป็นปากเออเนี่ยไม่
ไปกับกูนะนัดนู่นนัดนี่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้โกหกนี่หรือเปล่าบอกว่า แต่นี่เขาไม่ว่าเขาบอกว่าเขาพูดมาคำนึงว่า โอเคกูเข้าใจมึง
ทำขนมจ้ะ ท่านผู้ชมครับจากการตรวจสอบ ช่วงเวลาในการคบหากันของนางสาวสุมิตาที่เสียชีวิตกับสิบตำรวจเอกอภิชาติที่ก่อเหตุ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่าสิบตำรวจเอกอภิชาติกับนางสาวสุมิตาเนี่ยเริ่มคบหากันตั้งแต่ปี หกสิบนะ สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ
ปีหกสามนางสาวสุมิตาได้บอกเลิกกับสิบตำรวจเอกอภิชาติมาครั้งหนึ่งนะครับ
เนื่องจากเห็นว่านิสัยเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะมีนิสัยก้าวร้าวนะครับ
แต่ว่าฝ่ายชายก็ไม่ยอมเลิกพยายามตามง้อขอคืนดีนะครับ
ไปมาหาสู่ที่บ้านอยู่เป็นระยะ
จนกระทั่งหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาสิบตำรวจเอกอภิชาติได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
เป็นภาพที่เขายืนอยู่คนเดียวตรงนี้นะครับ
นะครับก็คือคันที่ขับไปที่ร้านกาแฟนั่นแหละก่อนที่จะเกิดเหตุถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับ
มีนาคมสิบตำรวจเอกอภิชาติโพสต์ภาพและข้อความเชิงน้อยใจ
บอกว่าโดนทิ้ง เพราะรถคันใหม่ ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันคือสิบสามมีนาคม
ตำรวจเอกอภิชาติ ขับรถจากจังหวัดตรังนะตัวเองเนี่ยอยู่จังหวัดตรังนะฮะ
ไปหาแม่ของนางสาวสุมิตาที่อยู่ที่อำเภอชายาสุราชธานี
ไปร้องไห้ไปขอความเห็นใจจากแม่ของฝ่ายหญิงนะครับ
กระทั่งสิบตำรวจเอกอภิชาติเนี่ยตามไปหานางสาวสุมิตาจนเจอที่ร้านกาแฟเมื่อวานนี้นะฮะ
มีนาคมแล้วก็ก่อเหตุยิงเขาเสียชีวิตส่วนตัวเองก็ยิงตัวเองหวังจะฆ่าตัวตายตามแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสนะครับในตอนนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่สพศรีเกาจังหวัดตรังนะครับ
เป็นโรงพักที่สิบตำรวจเอกอภิชาติผู้ก่อเหตุเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่นะฮะเป็นตำรวจอยู่ที่นี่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
เพื่อนตำรวจโรงพักเดียวกันบอกว่าก็ดูเป็นคนร่าเริงดีไม่เคยบกพร่องเรื่อง
การปฏิบัติหน้าที่แต่ก็เห็นมีปัญหาเรื่องของทะเลาะกับแฟนอยู่บ่อยนะครับ

รู้ก็น่าจะ ง่ามอะไรแล้วนี่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลย คือคือรู้ๆก็ มีเหตุแล้ว
สนิทมากพี่สนิททั้งตัวเขาและตัวแฟนเขา
ครับครับเพราะว่าเขาคบกันมาหกเจ็ดปีแล้ว
เขาจะแต่งงจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
พวกพี่ก็ไม่ที่จะกล้าคุยไม่กล้าโทรไปหาคุณแม่
เพราะว่ากลัวว่าแกจะจะคิดมาก

คดีนี้อยู่ในท้องที่สพเมืองสุราธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้ตำรวจอายัดตัวสิบตำรวจเอกอภิชาติเอาไว้แล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
อยู่โรงพยาบาลสุราชธานีจัดเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดไว้แล้วนะครับ
ถ้าแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้เมื่อไหร่เนี่ย
อายัดตัวไปดำเนินคดีต่อที่สพชัยยาทันทีนะฮะ

ก็เลยให้ทางสพเมืองเขาดูแลตรงนี้ก่อนนะครับ
แต่ว่าคดีหลักอยู่ที่สพชายานะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในที่สาธารณะ

ส่วนเรื่องการกระทำความผิดลักษณะแบบนี้
จะต้องไล่ออกจากราชการให้ออกจากราชการ

เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบ
การสอบสวนข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบก่อนนะฮะ
มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะที่เรา